ที่นำเรียนไปบอกว่าน้ำเนี่ยมันมาเร็วสร้างความเสียหาย
พอฝนหยุดตกน้ำมันก็เริ่มลดลงนะครับ
แต่ว่าความเดือดร้อนยังไม่หมดครับ ไปดูสภาพล่าสุดในตัวเมืองนคร
ศรีธรรมราชครับทีมงาน ของเพจ ประเทศคอนนะฮะอันนี้ชื่อ เพจเขาเดี๋ยวแอดมินจะไปอัปเดตถนน
ขับรถออกสำรวจพบว่าระดับน้ำในหลายจุด
เริ่มลดลงนะครับเกือบจะเข้าสู่ภาวะปกติ
โดยเฉพาะในเขตตัวเมืองอย่างที่หน้าสถานีรถไฟ
หน้าโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ

แต่ว่าบางพื้นที่นะครับพอน้ำลดลงแล้วนะครับ
โอ้โหโครนมันเยอะจริง
แต่บางจุดก็ยังมีน้ำท่วมสูง
อย่างถนนหน้าเซ็นทรัลพาซ่านครศรีธรรมราช
นะครับสามแยกนาหลวงนะครับไปอำเภอปากพนัง
ระดับน้ำยังปริ่มถนนอยู่

น้ำยังท่วมสูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร

แต่โดยภาพรวมแล้วระดับน้ำลดลงเกือบทุกจุดแล้ว
หลังจากฝนหยุดตกมาทั้งวัน
เราย้อนไปดูภาพการช่วยเหลือในพื้นที่กันบ้างนะครับ
เมื่อวานนี้มีหลายหน่วยงานระดมกำลังกันลงพื้นที่

ทหารลุยน้ำท่วมเข้าไปที่บ้านหลังนี้
ที่อำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ซึ่งกำลังเตรียมจัดงานศพให้กับญาติที่เสียชีวิต

อยู่ในสวนยางพาราน้ำก็ท่วม
ญาติญาติก็เลยบอกว่าพี่ทหารมาช่วยหน่อย
มาทันทีครับนี่คือทหารจากกองทัพภาคที่สี่
ลุยเข้าไปช่วยกันแบกลงศพแบบนี้นะฮะ
ออกจากบ้านแล้วก็ลุยน้ำมาลำเลียงขึ้นรถ
แล้วก็เอาไปที่วัดเพ็ญมิตร
ซึ่งไม่ถูกน้ำท่วมท่ามกลางความโล่งใจ
ของญาติญาติที่ได้จัดงานศพให้นะฮะ
และนี่คือต่อไปนะครับเป็นความพยายามของกู้ภัยนะฮะ
นี่แหละครับลุยน้ำท่วมสูงเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ที่ตะบนท่างิ้วอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
บ้านหลังนี้ถูกน้ำท่วมสูงครับเกือบมิดหลังคานะครับคุณผู้ชม
ขณะที่รอบข้างนะครับก็ถูกน้ำท่วมจนกลายเป็นทะเลไปแล้วนะฮะ

ระดับน้ำสูงมากครับขนาดกู้ภัยยังต้องปีนต้นมะพร้าวแบบนี้

แล้วก็ไหว้ไปช่วยเหลือชาวบ้านเพราะว่าเดินไม่ได้ครับน้ำมันมิดหัว
แล้วก็ที่จะเห็นต่อไปจะเป็นความทุลักทุเล
ในการลำเลียงผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง
หนีน้ำลงมาจากทางหลังคาบ้าน
โดยเจ้าหน้าที่อุ้มคุณยายลงเปรย์
แล้วก็ส่งตัวออกมาทางหน้าต่างชั้นสองของบ้านนะครับ
จากนั้นก็ค่อยเข็นทางตามทางลาดของหลังคาลงมาครับ

เพื่อจะนำออกไปส่งที่บ้านญาติที่อยู่ปลอดภัย

แต่ก็สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีนะครับ
ท่ามกลางความโล่งใจของญาติญาติ
ระดับน้ำนั่นคือปริ่มชายคาของชั้นหนึ่ง
คือจะถึงชั้นสองแล้วว่างั้นเถอะ
นอกจากคารวาสทหารพระสงฆ์แล้วนะครับ
พระสงฆ์เองก็ต้องลุยน้ำแบบนี้ครับ

ที่เห็นนี่คือพระสงฆ์จากวัดบุญนารอดนะครับ

แจกของช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในบ้านนะครับ
เพราะถูกน้ำท่วมสูงระดับน้ำสูงถึงหน้าอกเลยนะครับ
แต่พระท่านก็ลุยเข้าไปถึงหน้าบ้านแบบนี้เลยนะครับ
น้ำดื่มอาหารแล้วก็ช่วยบรรเทาความเดือดร้อน
ชาวนครศรีธรรมราชและสุราชธานี
หรือว่าจังหวัดอื่นที่ประสบน้ำท่วมนะครับ
ถ้ายังพอแบตของท่าน แบตโทรศัพท์ของท่านมีอยู่นะฮะ
ลองส่งมาที่หน้าเพจไทยรัฐทีวีครับนะครับ
หรือว่าที่ในไลน์ของไทยรัฐทีวี
อยากให้ช่วยเหลืออะไรอยู่ตรงไหน
บางทีเดี๋ยวทางปพเขามอนิเตอร์อยู่แล้วล่ะ
ทางจังหวัดเขามอนิเตอร์อยู่แล้วทหารเขามอนิเตอร์อยู่แล้ว

ค่ะคืออธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
มีการสรุปภาพรวมสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้
มีทั้งสิ้น เจ็ด จังหวัดนะคะ
อำเภอนครศรีเริ่มคลี่คลาย
พัทธลุงคุณผู้ชมพัทธลุงยังอ่วมอยู่นะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอฝั่งทะเลสาบสงขลาช่วง
ตำบลลำปำอำเภอเมืองแล้วก็ตำบลนางตุงอำเภอควนขนุนค่ะ

ชาวบ้านต้องขนทั้งคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงไปอยู่บนถนน
อาศัยอยู่บนแคร่ไม้ไผ่แล้วใช้ผ้ายางกันฝนนะคะ
กันฝนไปพลางก่อนบางวันฝนตกหนัก
คุณคิดว่ามันกันอยู่ไหมกันไม่อยู่ค่ะ

วันเนี่ยแทบจะไม่ได้นอนเลยนะคะ
เพราะฝนมันสาดเข้ามาต้องหลบฝนก่อนค่ะ
ที่นอนก็เปียกชื้นแต่ก็ต้องอดทน
เพราะที่บ้านถูกน้ำท่วมจนอยู่ไม่ได้
ชาวบ้านบอกก็เป็นห่วงบ้านไม่อยากทิ้งบ้านไปอยู่ที่อื่น
บางคนก็บอกว่านอนบนถนนแบบนี้มานานกว่าสี่วันแล้วนะคะ
ขณะเดียวกันผลจากน้ำท่วมสูงนะคะ
ก็ทำให้มีคนตกน้ำเสียชีวิตหนึ่งคนด้วย
เป็นชาวบ้านที่ตำบลนางตุงอำเภอควนขนุนค่ะ
คือคุณผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบแปดปี
มีอาชีพเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างชื่อว่านายสัมภาษณ์บำรุงดีนะคะ
ขับ พายเรือออกไปไปหาปลากลางทุ่งนา
แล้วตรงนั้นน้ำท่วมสูงประมาณสามเมตร
แล้วเรือเกิดพลิกคว่ำก็เลยพลัดตกเรือจมน้ำ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์พยายามเรียกกู้ภัยให้ไปช่วย
นักประดาน้ำก็ไปช่วยช่วยกันงมหาร่าง
สุดท้ายพบนะคะจมน้ำอยู่ใต้ใต้น้ำกลางทุ่งค่ะ
ญาติบอกว่าปกติแล้วผู้ตายไม่เคยออกไปหาปลา
แต่พอเห็นว่าน้ำท่วมสูงก็เลยอาจจะนึกสนุกอยากออกไปหาปลา
วางตะข่ายดักปลาเอามาทำกับข้าวกิน
แต่ว่าสุดท้ายจมน้ำเสียชีวิตนะคะประกอบกับว่าก่อนหน้านี้
ผู้ตายก็คือนายสัมภาษณ์ก่อนที่จะออกเรือไปหาปลา
ทำไมรู้คะดื่มเหล้าไปก่อนก็เลยเมา
แล้วทำเรือคว่ำจนตัวเองก็ตกน้ำเสียชีวิตด้วย
ก็เป็นเรื่องมาเตือนกันนะคะสำหรับพี่น้องชาวใต้ค่ะ